ได้ก็ได้ดอกมือนี่
แต่บางเวลานี่ล่ะบางคนเขา
สิคนที่พาไปเขาด้วย เออกดตัวเหมือนคุณล่ะ เออนั่นแหละยัดปากนั่นน่ะมี เออกดเอารถพี่อะไรกดเอาให้มันรถ

เฝ้าโก๊ดรีบโก๊ด

คือจะบอกว่าคนที่เขาต่อแถวอยู่ระหว่างสองคนนี้

แล้วคุณผู้ชมดูคนที่ต่อแถวคนละใบยังไม่ได้กดสักบาท

นี่เป็นบรรยากาศความตึงเครียดหน้าตู้เอเทม
คนกลางก็ถ่ายสายไปเอาหาคนนั้นคนนี้กันไป
นะเพราะว่าคุณป้าคนหนึ่งที่อยู่หน้าสุดเนี่ยถือบัตรมาสิบห้าใบ
คนอื่นก็รอคิวกันเป็นแถวยาว
ผู้หญิงคนเสื้อส้มโวยวายขึ้นมาเนี่ย
จะกดอีกกี่มันอีกนานแค่ไหนมันรอนานแล้วเนี่ย

ก็มีคนกดไม่เป็นฝากมากด
เนี่ย ดิฉันชอบที่เขาบอกว่าก็กดอยู่คนเดียวล่ะกดให้หมดเลย
โต้กันไปโต้กันมาจนท้ายคลิปก็มีคนที่เข้าแถวบอกว่า
ใครที่รับฝากมาให้กดได้ครั้งละห้าใบแล้วก็ไปต่อแถวใหม่แล้วกัน
คนอื่นที่เขาใบเดียวจะได้ไม่ต้องรอนาน
นั่นไง เสียครับคนที่ต่อแถวอยู่ยิ่งโมโหกว่าเดิมอีก
อยากรู้ว่าเสียก่อนหรือหลังคุณพี่เสื้อส้มคนนี้ได้ก่อน
เสียก่อนฮะ เสียหลังจากคุณป้ากดไปแป๊บเดียวเสียเลย นั่นไง นี่
สุดท้ายทุกคนแบบโอ้โห ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ก็ต้องลองให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารไปซ่อมตู้ ปรี๊ดแตก
ไม่งั้นก็เนี่ยฮะไม่ได้เงินกลับไปเนี่ยยิ่งเฉพาะเสื้อส้มเนี่ยไม่ไหวแล้ว
สำหรับเงินห้าร้อยบาทคุณผู้ชมมันเป็นเงินที่ คือมันมันเป็นเงินที่อาจบางคนอาจจะคิดว่ามันน้อยนะ
ให้กับผู้มีรายได้น้อย สิบสี่ล้านหกแสนคนทั่วประเทศทีเดียว
ดิฉันว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ถ้าทุกคนเนี่ยถ้ารัฐบาลทำให้ทุกคนมีกินไม่ต้องมีบัตรคนจน